ดูเหตุการณ์ที่เพชรบุรีกันหน่อยนะคะ ช่างตัดผมเลือดร้อนนะคะ จับกรรไกรดีๆไม่ชอบ อยากเปลี่ยนไปจับไกปืนนะคะ คือมีคู่อริที่ต้องบอกว่าเขาต้องขี่ผ่านหน้าร้านตัดผมเนี่ยทุกวัน แล้วปรากฏว่าเคยมีประเด็นเรื่องเบิ้ลเครื่องเบิ้ลรถใส่กัน มาครั้งนี้คู่อริเห็นขี่ผ่านหน้าร้านแล้วเบิ้ลเครื่องใส่ ทิ้งกรรไกรตัดผมคว้าปืน
ล้กันมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ห้าปลอก คนก่อเหตุคือนายอนุสรณ์กองเงินหรือนายน็อตนะคะเป็นเจ้าของร้านตัด
ผมอยู่ตรงข้ามจุดเกิดเหตุแค่สิบเมตรค่ะพอก่อเหตุเสร็จเนี่ยน็อตก็
ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยพร้อมกับอาวุธปืน แฟนสาวของคนตายเนี่ย เห็น
เหตุการณ์ด้วยนะคะช็อกไปเลยค่ะเพราะว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามตามกัน
มา เราส่งคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะ ปรากฏว่าจุดเกิดเหตุ
มันเป็นทางโค้งถนนพอดี ที่รู้ว่าตรงนี้คือจุดเกิดเหตุเพราะอะไร
นี่ค่ะเห็นกองเลือดชัดแบบนี้เลยนะคะร้านตัดผมของน็อตคนก่อเหตุ
อยู่ตรงทางเลี้ยวเข้าซอยซึ่งเป็นทางที่ในนัทคนตายต้องขี่ผ่านประจำ
นี่ร้านของน็อตนะคะเนี่ยน็อตบาร์เบอร์ ไปที่บ้านของผู้ตายนะคะเจอกับพ่อ
พ่อก็บอกว่า พ่อไม่รู้นะว่านัดลูกพ่อเนี่ยไปขัดแย้งอะไรกับเขาแต่รู้
แค่ว่าจริงแล้วคนที่ชอบเบิ้ลเครื่องใส่น่ะคือน็อตนั่นแหละเจ้าของร้าน
ตัดผมมาแหละชอบมาเบิ้ลรถซอยข้างบ้านเหมือนยั่วยุให้ลูกพ่อออกไปหา
คือพ่อก็ยอมรับแหละลูกพ่อก็อารมณ์ร้อนคือมันก็อารมณ์ร้อนกันทั้งคู่เดือนที่
แล้วเนี่ยน็อตเคยเอาปืนจ่อหัวลูกพ่อมารอบหนึ่งแล้วแต่ตอนนั้นปืนมันค้าง
ลูกพ่อก็เลยรอดตาย พ่อไปแจ้งความแล้วนะ แต่ก็ไม่รู้ทำไมแหละ ก็คดีมันไม่
แล้วแฟนก็ชักมีดส่วนไปแล้วไอ้คนที่ยิงเนี่ยก็เอาปืนจ่อหัว
แต่ว่ายิงแล้วลูกมันไม่ออก ใช่ ก่อนหน้านี้ประมาณเดือนสองเดือน อ๋อเคยยิงมาก่อนหน้านี้แล้ว นานหรือยัง
เราเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก ของในน็อตคนก่อเหตุนะคะเมื่อคืนนี้เขาแชร์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องปืน
นี่ค่ะ กูก็มีความอดทนนะอย่าเอานิสัยเด็ก
ไม่ใช่เด็กปสามยังมีความคิดกว่ามึงอีกแล้วก็มีการแชร์ภาพคนไปเยี่ยมนักโทษในเรือนจำอะค่ะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหมายถึงอะไรแต่นี่โพสต์ไว้เมื่อคืน
แล้วมาก่อเหตุช่วงสายสายคือประมาณสักเก้าโมงวันนี้ อ่า
เราไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้บ้านของผู้ตายนะคะเก้าโมงสิบหกนาที
นี่ค่ะจะเห็นว่าผู้ตายซ้อนมอเตอร์ไซค์แฟนออกไปเอารถ
แล้วไปดูกล้องตัวที่สองก่อนถึงร้านคาแคร์ก็จะเห็นว่า
ขี่ซ้อนกันมาสองคนเพื่อเลี้ยวเข้าไปเอารถที่ล้างเอาไว้นะคะ
ไปไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะก็จะเห็นผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์เวฟสีดำมาก่อน
แล้วตามด้วยแฟนสาวที่ ขี่รถคันสีฟ้าออกมา
นี่ค่ะเมื่อกี้ขาไปนี่ขากลับเห็นไหมคันนี้คือคันที่เอาไปล้าง
คันสีฟ้าเนี่ยคือคันที่ขี่มาด้วยกันตอนแรก ทีนี้พอขากลับ ครับ
นัทเนี่ยขี่สีดำมาก่อนล่วงหน้ามาก่อนแล้วสักพักหนึ่งอะค่ะ
ถึงเห็นแฟนสาวขี่คันสีฟ้าตามมา ทีนี้เราไปไล่ดูภาพวงจรปิดอีกมุมนึงนะคะ
เป็นภาพหลังจากที่มีการก่อเหตุยิงแล้วอะค่ะน็อตขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกมา
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโลเมตรแล้วก็เลี้ยวไปจอดที่ร้านค้าแห่งหนึ่งนี่ค่ะ
ร้านค้าแห่งนี้เข้าไปเติมน้ำมันนะคะคือเข้าไปซื้อขวดน้ำมัน
แล้วเอามาเติมที่รถตัวเองแบบเร่งรีบอะค่ะได้ข้อมูลมาว่าปกติแล้วเนี่ย
็อตมักจะมาซื้อน้ำมันที่ร้านนี้เพื่อเติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
แล้วตอนนั้นอะคนขายเอ่ยคนอะไรเอ่ยก็ยังไม่มีใครรู้ว่าน็อตอะ
ไปก่อเหตุยิงคนตายมาเขาก็ขายของให้ตามปกติ
หลังจากที่น็อตเติมน้ำมันอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ขี่รถออกไปอย่างรวดเร็ว
นี่ตอนเข้าไปซื้อขวดน้ำมันเนี่ยเห็นไหมคะออกมาแล้วแล้วนี่ก็เติมน้ำมัน
พอเติมน้ำมันอะไรเสร็จปุ๊บทำอย่างเร่งรีบเลยแล้วก็ขี่รถออกไป
จังหวะขี่เขาบอกว่าเขาขี่รถเลือกเลาะริมคลองไปแถวบ้านท่ากระเทียม
ซึ่งเป็นร้านของภรรยาน็อต ไปเอากระบะสี่ประตูสีขาวแล้วหลบหนีไป

ไปสพบ้านลาด น็อตไม่ยอมคุยไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเลยนะคะ
จนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรีต้องมาสอบปากคำน็อตด้วยตัวเอง
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปน็อตถูกคุมตัวออกมา
ก็พยายามถามอะไปถามว่าตกลงเนี่ย

คือทางฝั่งของคนตายเขาบอกว่าคุณไปเบิ้ลรถใส่เขาก่อน

คุณก็เลยยิงเขาตกลงมันยังไงกันแน่

ลองดูนะคะลองดูจังหวะนี้หน่อย
นะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ พี่ถามหน่อยครับว่าใครเป็นคนเบิ้ลรถก่อนสรุปเรื่องเบิ้ลรถเนี่ย ใครใครเป็นคนเบิ้ลก่อนนะฮะ ขออนุญาตนะครับ ผมทำนะครับพี่ นัดหรือว่าอะไรพี่ นัดเบิ้ลก่อนไหม

ลงมาข้างล่างนะคะเจอภรรยาของน็อตค่ะ
เล่าบอกว่าก็ยอมรับแหละว่าสามีกับผู้ตายเนี่ย

เรื่องเบิ้ลรถเนี่ย คือคนตายอะเวลาขี่ผ่านหน้าร้านทีไร
ก็ชอบเบิ้ลรถใส่แต่ก็ยอมรับอันนี้พูดเหมือนพ่อคนตายเลยนะ
รับว่าทั้งน็อตทั้งนัท อารมณ์ร้อนกันทั้งคู่
สามีเคยบอกให้ฟังว่าเมื่อสงกรานที่ผ่านมาเนี่ย
คนตายพาแก๊งเด็กวัยรุ่นมาตะโกนให้ของลับหน้าร้านตัดผมด้วย
ก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นชนวนโหมให้
ความบาดหมางความคุกกลุ่นของอารมณ์เนี่ยมันแรงขึ้นไปอีก
เบิ้ลรถเบิ้ลอะไรนี่แหละแต่ไม่ ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องยิง เห็นว่าเดือนที่แล้วเนี่ยเคยเอาปืนไปจ่อหัว กันมาก่อน ทางนู้นเขาบอกนะว่าเอาปืนไปจ่อหัว แต่จริงเท็จยังไงอันนี้ไม่รู้คือเวลาขับรถเนี่ยพอผ่านหน้าร้าน
คือต้องเบิ้ลตลอดไง ถามว่าถ้าต่างคนต่างอยู่ก็ไม่มีปัญหาจริงไหม มีสงกรานต์อะพาเด็กๆมาให้หน้าร้าน อ่า อ่าเพราะน็อตเขาจะนั่งกินนั่งอะไรอยู่หน้าร้านตลอด

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ครอบครองอาวุธปืนผิดกฎหมาย
เตรียมจะฝากขังศาลจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
ทีนี้ตรวจสอบประวัติของน็อตคนก่อเหตุเนี่ยไม่เบาเหมือนกันนะ
เพราะว่ามีคดีพยายามฆ่าสองคดี
คดีลักทรัพย์ในพื้นที่สพเมืองเพชรชบุรีติดคุกไปหกปี
ส่วนนัดคนตายประวัติก็ไม่เบาเหมือนกันค่ะ
มีประวัติทำร้ายร่างกายเสพยาเสพติดวิ่งราวทรัพย์

เบื้องต้นศพผู้ตายคาดว่าญาติจะรับศพกลับมาบำเพ็ญกุศลได้วันพุธที่ สิบเก้า เมษายนนี้นะคะ